ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับไม่ได้ขายของเล่นเล่น
แต่อยากให้ช่วยกันดูช่วยกันพิจารณาข่าวนี้ดี ครับ
นะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับที่จังหวัดกาญจนบุรีเสียเการัฐเนี่ย
ตกจากรถ ไปกับสาวคนสนิทปรากฏว่าตกจากรถมาปั๊บ
แล้วก็ไปรักษาจากนั้นท่านเสียชีวิตอืม
บรรยากาศในงานศพเนี่ยนะคือญาติญาติของเสียเการัฐคนนี้
เขาได้ไปเห็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ตามหลังที่เสียตกลงมาเนี่ย
ก็เลยรับไม่ได้ ถึงขั้นไล่ผู้หญิงคนสนิท ครับ
เธอออกไปจากวัดเดี๋ยวนี้เลย

หรือเสียกล้องอายุสามสิบเก้าปีเอง เจ้าของธุรกิจ

สาเหตุเพราะว่าญาติญาติไปเห็นคลิปที่คุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นอยู่นี้เดี๋ยวตั้งใจดูนะ

เสียกล้องตกจากรถตอนนั้นมันเป็นยังไง

มันโดดเองปล่อยมันไม่ต้องไปดูไปดูเลย

ก็ไม่ห้อยหรอก อืมแกล้งเองให้มันนอนอยู่งั้นแหละ อุ้ย อุ้ย คลิปเป็นแบบนี้

ที่ตามคันรถคันของคุณแหม่ม

คือภาพนี้แหละคลิปนี้ทำให้ญาติของเสียกล้องเมื่อกี้

ไง ยังไงอะพี่เบิร์ตคือมาเห็นทีหลังเหรอคะคลิปนี้

คือเสียชีวิตแล้วเกิดเหตุแล้วมาเห็นที่หลัง
ตอนที่ไปจัดงานศพมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนั้น

คือญาติญาติบอกว่าถ้าช่วยเสียกล้องก็คงไม่ตาย

แต่ในเสียงคือปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องไปดูมัน
นี่แหละแล้วทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักยี่สิบนาที

จนเสียเนี่ยอาการสาหัสเหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาครับ
ในที่สุดเสียกล้องท่านเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ยี่สิบห้า มกราคม
สอบถามญาติของเสียกล้องเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนางสาวแหม่มเล่าบอกว่าเล่าแบบนี้นะ
ตอนแรกนะยังไม่มีภาพจากกล้องมานะเล่าแบบนี้
บอกทะเลาะแล้วมีปากเสียงกับเสียกล้องบนรถกระบะ
โดยเสียกล้องบอกให้นางสาวแหม่มจอดจอดแต่นางสาวแหม่มไม่จอด
ทำให้เสียกล้องเปิดประตูแล้วกระโดดลงไปจากรถ
ซึ่ง นางสาวแหม่มและน้องชายที่ขับรถตามหลังมา ครับ
บอกว่าลงไปช่วยเสียกล้องแล้วก็โทรตามเจ้าหน้าที่ในทันที
นี่คือนางสาวแหม่มเล่าตอนแรก
แต่ปรากฏว่าพอคลิปนี้มันออกมา
ช่วงเกิดเหตุเสียกล้องพยายามเปิดประตูรถ

แต่นางสาวแหม่มกลับเร่งความเร็วรถมันเกิดกระชากครับ
เสียกล้องตกลงมาจากรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป

ไปเร่งความเร็วตอนที่เขากำลังจะร่วงลงมาจากรถ อ่า
นะครับคือเสียก็เปิดคูว่าจะโดด
นางสาวแหม่มก็ไม่อยากให้กระโดดไม่อยากให้เปิด

แต่เขาบอกพอตกมาจริงนะไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือ
เห็นไหมตามภาพและยังกล่าวหาว่าเสียกล้องเนี่ยแกล้งเจ็บ
เรียกร้องความสนใจ อ่านี่แหละ ค่ะ
ญาติมองว่าหากนางสาวแหม่มนำตัวเสียกล้องไปโรงพยาบาล
อาการคงไม่หนักและอาจจะไม่ตาย
แม่คุณผู้ชมครับ แต่คำวินิจฉัยของแพทย์มันออกมาอีก อีกอันหนึ่ง

เขาบอกว่าที่ศีรษะของเสียกล้องได้รับบาดเจ็บหนัก
คล้ายถูกกระแทกด้วยของแข็งหลายครั้ง

แต่ในที่เกิดเหตุเลือดไม่มี
ญาติญาติไม่เชื่อว่านะฮะแม่แล้วแบบนี้มันจะเกิดจากอะไรอะ
อาการบาดเจ็บ อาจจะไม่ได้เกิดจากการตกรถเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า
เดี๋ยวใจเย็นนะอันนี้ญาติสันนิษฐานนะ

จากคำวินิจฉัยของแพทย์ที่บอกว่าหัวโดนของแข็งกระแทกหลายครั้ง
หลังจากนี้ครอบครัวจะไปแจ้งความเพิ่มเติมครับ
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจสอบสวนให้เกิดความชัดเจน
ว่าอาการบาดเจ็บที่หัวของเสียเนี่ย
มันเกิดจากการอุบัติเหตุหรือการกระทำของใครกันแน่
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้อยากให้ดูไปด้วยกัน
ใช่น่าสนใจมากมันมีเงื่อนงำนะคะ
แต่เชื่อว่าผลทางนิติวิทยาศาสตร์น่าจะสามารถพิสูจน์ได้ดีที่สุดนะคะ

นะคะเดี๋ยวรอดูกันต่อนะคะ